แต่ว่าช่วงนี้ปรับอารมณ์ความเข้มข้นขึ้นหน่อยกันละกัน

ร้านนี้เขาเปิดเป็นร้านขายน้ำใบกระท่อม

ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขับรถกันมา
มีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถเก๋งค่ะ
พอจอดเสร็จปั๊บลงมามีทั้งไม้หน้าสาม
มีทั้งปืนแล้วอาวุธเหล็กยาว

ประตูเปิดแล้วนะแล้วลงมาเสร็จปั๊บเนี่ย
เขาชี้หน้าจุดด้านซ้ายของจอฮะ

ตามไปมีผู้ชายคนหนึ่ง

ส่วนผู้หญิงที่ถักเปียที่ยืนขายของ

ตกใจแล้วเธอก็ยกมือไหว้ด้วยนะครับ
กลายเป็นว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายยกมือไหว้

ผมไม่เกี่ยวขอเถอะอย่ายุ่งเลย

เขายังไม่หยุดนะฮะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับ
ก็ยังคงทำร้ายร่างกายต่อไปเนี่ย

ลากมาเสร็จปั๊บเนี่ยผู้ชายก็ร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย

ผู้ชายเองก็นอนเจ็บนอนปวดอยู่ตรงพื้นถนนตรงนี้แหละครับ

เห็นไหมจังหวะนี้ผู้หญิงเข้าไปไหว้ร้องขอชีวิต

จุดเกิดเหตุเป็นร้านขายใบกระท่อมครับ
มาทั้งเก๋งสีดำแล้วก็มีกลุ่มผู้ชายเนี่ยนะครับมีอาวุธ
ครบมือเลยมีทั้งไม้มีทั้งปืนมาทำร้ายร่าง
กายคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายคมกริจอายุยี่สิบเจ็ด
ปีเขาเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ

หนักและรุนแรงถึงขนาดที่ว่าพยายามจะลากตัวในคมกริจ
ขึ้นรถเก๋งไปด้วยแล้วกระหน่ำตีไม่ยั้ง
นอกจากนี้ครับเหมือนจะพยายามราดน้ำมัน
และต้องการจะจุดไฟเผาร้าน
โอ้โหนี่เตะซ้ำไปอีก นี่ฮะแล้วดูจังหวะนี้นะในวงกลมสีแดงเนี่ย ใช่ค่ะ
นั่นเหมือนจะพยายามจุดไฟ ใช่ครับ มันก็จุดไฟแช็กอยู่ไหมคะนั่น
นั่นนะฮะตรงจุดนั้นก่อนที่รถเก๋งจะขับออกไปครับ
พากันหลบหนีไปแล้วดูครับ
คนแถวนั้นก็จะเริ่มมาช่วยกันดับไฟด้วยแล้วก็มาช่วยคนเจ็บด้วย
เจ้าหน้าที่มาถึงครับก็มาช่วยเหลือปฐมพยาบาลคนเจ็บ
ในขณะที่แฟนของคนเจ็บผู้หญิงถักเปียคนเมื่อกี้
เล่าให้ฟังบอกว่าคือเอาจริงเห็นหน้าทุกคนหมดเลยนะ

แล้วเขามากันเนี่ยมีทั้งไม้หน้าสามมีปืนประมาณสองกระบอกด้วย
แล้วมีเหมือนกับเหล็กยาวแล้วมันมีโค้ง

ทำแบบนี้กับแฟนของเธอห้ามเท่าไหร่ก็ไม่หยุด
สาเหตุล่ะเขาบอกว่าสงสัยคงเป็นเรื่องที่ค้างคากันมาก่อนฮะ
เคยมีปัญหาในคลังสินค้าที่ฝั่งนู้นทำผิดกฎของโรงงานจนถูกแบน

ตอนที่มาถึงเนี่ยเขารู้ด้วยนะ
หนึ่งในกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยคือบังมดวัดศรี

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปครับ